มูไนท์ มูให้สุดกับมูขั้นเทพ สวัสดีครับอาจารย์ครับ

เขาอยากเจอแต่เขาบอกว่าชีวิตของเขาไม่เคยมีความรักเลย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

อาจารย์บอกจะเจอเดือน จุลายเนี่ยมันมาไม่มาสักทีเนี่ยมันเนี่ย ปิงมากเลยเนี่ย รออยู่ยังไม่ คนทุกคนในโลกนี้เมื่อผูกดวงวาลัคนาแล้ว
เนี่ยก็จะมีดาวที่ปรากฏในดวงชัด คือคือดังเนี่ยเกิด ราศีมีน

พอเขาเกิดเวลา พอเขาเกิดตอนเย็นลัก

แล้วดาวหลายดวงเนี่ยโคจรไปเป็นอลิ

ดาวสุกดาวอังคารดาวจันทร์เนี่ยเป็นอาริกับดวงชะตา

ใครก็ตามทีที่โหนทั้งหลายดูแล้ว
ในพื้นดวงชะตาเดิมไม่ใช่ดูแค่ว่าราศีอะไร
แต่ต้องดูดาวในเรือนชะตาราศีเป็นไง

แปลว่าความรักจะไม่สมหวัง

ดังที่คนอื่นเขาเป็นกัน

ไม่ใช่มันก็มีคนเป็นแบบดังมากมาย
ที่เขาก็สมหวังในความรักก็มีถูกต้องไหม
มันไม่ใช่แปลว่าด้วยเหตุที่เรามี

เพราะคนแบบนี้ก็มีคนอื่นที่มีเป็น

แต่ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่

กายและใจแต่ถ้าเกิดทำให้คน

พูดแล้วไงว่าดวงชะตาเนี่ยเวลาเกิดมา

ผูกดวงเอาวันเดือนปีเวลาเกิดมาผูกดวงเป็นรูปดวงแบบนี้นะเนี่ยรูปดวงคนอย่างนี้นะแล้วถามว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับดวงชะตานี้ถ้าเรื่องความรักหนูจะมีผัวจะมีเมียดีหรือไม่ หรือหรืออยู่เป็นโสดดีถ้าเป็นโสดกับมีครอบครัวอะไรจะดีกว่ากันอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ต้อง เออ

หรือคิดจะล่อลวงในทรัพย์ซึ่งกันและกันเท่านั้นใช่ไหม ไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่มีในดวงดาวหรอก ที่มันจะเป็นอย่างนั้นที่มีมาแต่อดีตแต่ถ้าเกิดว่าชาตินี้ฉันชอบเธอนะ เอาละไปร่วมสร้างพระกันไปทำบุญกันไปนั่งสมาธิกัน อันเนี้ย บุญสร้างถ้าหาที่จะทำเงี้ยทำได้ฝืน ชะตาเดิมสร้างชะตาใหม่ อืม เอออย่างนี้ มีไหม อืม นี่ผมผมถามงี้ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ความรักไม่ใช่คู่รักไม่ใช่ คู่ครองแ ต่ เป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นแบบคนที่จะอยู่ด้วยกัน ใช่ อาจจะมีความเข้าใจ เจอคนนี้แล้ว โซเมต
แก่เท่าช่วยดูแลกันอย่างเงี้ยมีไหมอะ หนุ่มอาจารย์เคยตั้งคำถามเรื่องนี้นะกับคนมากมาย มีพยาบาล

ตัวเองก็เป็นตัวเองเนี่ยมีคู่แล้วจะต้องมีเหตุเพศภัยนานาประการ
เพราะฉะนั้นเวลาคบหรือรู้จักกับใครจะบอกเขาตั้งแต่ต้นเลยว่า
ถ้าหากความรักเราเป็นดุดหนุ่มสาวปกติทั่วไป
เปิดเผยชัดเจนและมีกิจกรรมโน่นนี่นั่นหึงหวงกันทางเลย
มีแต่ความทุกข์ดังนั้นเธอและเราจงมีความคุ้นชินศรัทธาในความเป็นเราและเรา
จงอย่ารักกันและหึงหวงกันแต่ร้อยทั้งร้อยเราทำได้มันทำไม่ได้
มันจะหึงหวงไปไหนไปกับใครเวลาไหนคือพักหนึ่งคนมันจะมีหึงหวง
แต่อย่าง นั้นเราชอบนะพี่ ใช่อย่างนั้นเราชอบ อย่างนั้นชอบแต่ว่าแต่ว่าเอาอย่างนี้โอ้ ใช่ แต่มันไม่เห็นจะมีเลยอืม
กับดาวเล็งกับดาวเสาซึ่งเป็นดาวแห่งความทุกข์อยู่ในมุมอลิและวินาศ
มันแปลว่ามันเป็นความรักที่เป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถลงเอยได้แบบปกติ
และมีความรักที่พัดพรากต่อให้รักกันมากวันหนึ่งก็ต้องพัดพราก

แต่มันมีดาวดวงหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนคู่ครองหรือความรัก
มันมาเป็นลาพะและเป็นมหาอุด
อาจารย์เองก็มีดาวความรักเป็นมหาอุด

อาจารย์ครับ มันแปลว่าอะไรครับความรักเป็นมหาอุดอ๋อ

แปลว่าคุณรักมีคนที่พูดคุยด้วยสื่อสารด้วยมากมาย
จนคนที่เขาคิดจะรักเขาคิดว่ามีคนรักแล้ว
ดังก็เหมือนกันเมื่อดาวความรักคือดาวคู่รัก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
แต่เป็นดาวตัวคู่เนี่ยมาเป็นลาพะและเป็นมหาอุด
ก็แปลว่าดังเนี่ยคนเนี่ยเขาชอบดัง
ดังคงมีแฟนแล้วมั้งคือเขาจะคิดอย่างนี้ทันทีเลย
เขาไม่เชื่อว่าดังไม่มี มหาอุด ปรมากมาย อืม อืม
คนที่คิดจะรักเราก็จะกลัวเลยว่าเฮ้ยไม่กล้ารักหรอก
คนนี้คงมีคนรักแล้วมากมายคงมีคนคิดแบบนี้แน่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เมื่อเป็นตัวตนของดังอย่างนี้เนี่ย
ดังจะหาใครเป็นคู่เพราะดังเป็นคนโคตรฉลาดดังเข้าใจไหม
ในดวงดังเนี่ยถือว่าอาจารย์ไม่รู้ดังเรียนจบระดับอะไร
แต่ความหมายของในดวงชะตาผู้ใดมีดาวพฤษฎีเป็นมหาจักรมหาอุด
ผู้นั้นจะแสดงว่าจะมีสติปัญญาเป็นเลิศ
หากดาวพฤษฎีในดวงชะตาไม่ได้เป็นอริมรณะวินาศแก่ชะตา
นี่พระราชดีเป็นลาพะแก่ตัวเอง
และเป็นมหาอุดแปลว่าเป็นคนฉลาดมาก
ปฏิพันธ์ไหวพิบความเฉลียวฉลาด
แล้วดังก็สามารถรู้ระบบระเบียบประเพณี
ของการเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านาย
ของการใช้กับหลายเรื่องดังนี่เป็นคนแพรว
นะหมายถึงว่ารอบตัวที่เป็นหมดรู้ทุกอย่าง
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณดังนาลีพิฆาตออกไปเรียบร้อยแล้ว

อย่าให้นักแต่งเพลงแต่งให้ดัง
ดังต้องเขียนพอร์ตเรื่องด้วยตัวตัวเอง
แล้วพอร์ตเรื่องนี้ต้องให้มันมีพอร์ตเรื่องที่ดัง

อย่างอย่างอย่างนารีพิฆาตคือมันให้คนลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเอง
ถึงว่านั้นในเพลงมันจะมีความดุร้ายมี
มีความมีความ ใช้ศัพท์ที่มันโหดหน่อย

ให้กำลังใจคนที่ถูกแบบย่ำยี

ลุกขึ้นมาสู้เพื่อต่อสู้
เพื่อแบบ ให้ให้ให้เห็นคุณค่าของตัวเอง

แต่ดังทำได้เพราะถึงเวลาแล้ว

แล้วกลายเป็นผลงานที่อมตะนะ
ทรงคุณค่าไม่ใช่เป็นละคร

แห่งชีวิตที่แคบ
แฟนคลับเราเฮกันไปฮากันมาไม่ใช่

โหมันให้สาระโอ้ให้คุณค่า

รู้สึกปลงและรู้สึกแบบ

อาจารย์พฤศจิกาแล้วใกล้ปีใหม่แล้ว

ราศีไหนในช่วงพฤศจิกายน
ระวังอกหักรักคุด
คือพฤศพกับพิจิกเนี่ย

ธันวาคมพฤศกกับพิจิก

ชาวราศีธนูกับมิถุนก็จะเจอเคราะห

ถ้ามีครอบครัวมีคนรักมีความผูกพัน
ก็จะต้องแตกกระสานสั้นกระเซ็น

เบื่อเขาก็ได้มดดำคิดเลยมาก

อาจารย์ฮะอย่างนี้เรื่องสุขภาพร่างกาย
หรือต้องระวังตัวอะไรยังไงบ้างไหมฮะ

คือดังเนี่ยเขาจะเป็นโรคตลอดชีวิต

ขี้หมาแห้งในความหมายคือว่า

นู่นนี่นั่นคือไม่ได้เป็นสารณะว่า

เป็นโรคไร้สาระเป็นโรคทำให้เกิดความรำคาญ
คู่เวลาหนึ่งพอหมดจากโลกนี้มาอีกโลกนึง
มาอีกโรคนึงเดี๋ยวมาโรคกระเพาะพอโรคกระเพาะหายคือ

จะเป็น ก็ เนี่ยก็จะเป็นไซนัสฮะ
นู่นนี่ นู่นนี่นั่นกันไป
โรคร้ายไม่น่ากลัว อายุ

อยู่ยาวเลย นะฮะ

ระวังมากเพราะดวงชะตานี้มันมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุ

อาจารย์ แต่แต่ว่าทักไว้ เดี๋ยว
ก็ดีเพราะเราจะได้ ระวัง ใช่ จะได้เตรียมตัวรับไว้เออจะได้แบบคืออาจารย์บอกเลยนะว่า คนที่มีเลขสามกับเลขเจ็ด

มันแปลว่าอะไรรู้ไหมมันแปลว่าสภาวะของ

ฉนวนอยู่ในดวงมันไม่ใช่แปลว่าดังเนี่ย

ที่ดวงอย่างเงี้ย มาอยู่ด้วยกันรวมกัน เยอะๆเนี่ย อืมที่อยู่รวมกัน เยอะๆ มัดเป็นก้อนเนี่ย คือ

ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องบินตกดังก็เหมือนเจมส์เรืองศักดิ์ที่รอดเข้าใจไหม

มันเป็นอริกับมันเป็นอริกับวินาศกับดวง

ถ้าเกิดดังจะบินดังเอามดดำไปด้วย

แล้วแล้วรถยนต์เหมือนกันบางทีนะ

ชนเสา เสาไฟฟ้าหัก เสาไฟฟ้าหักแล้วแบบไฟดับทั้งถนนเลยปึ้ง แถวตูตอนเด็กๆครั้งหนึ่งสมัยแบบทองหล่อ คือทั้งซอยดับหมดปึ๊บ ขับเอง แล้วก็ไม่เป็นไรเลย หืม ที่ไหน อ๋อเหรอ คุณขับเองป่ะ โอ้โห
โชคดีว่าเพิ่งทานข้าวเสร็จหัวค่ำอยู่

ตอนนั้นตกใจตัวสั่นเลยออกออกมา

ขับแล้วแบบขับไม่ขับไม่เก่งเลย
คือเหมือนกับเราเหนื่อยแล้วเขาก็เลยขับแทน
แล้วพอเขาขับเหยียบลงสะพานแล้วมันโค้ง

แต่ว่านั่งนั่งกันเฉยกับเพื่อนอีกคนนึง

แล้วมันก็ถือว่าหนักทั้งสองครั้งนะฮะ

ก็ดวงเฉียดดวงก็เฉียดดวงเป็นอย่างนี้จะเจอเหตุการณ์นี้อีก

แต่อย่างที่บอกว่าปีนี้ดวงทั้งสูญเสียของที่รักที่สุดไปแล้ว

คนเมื่อมีการสูญเสียเสร็จในปีต่อมาก็จะเรื่องดีเลย อืม โอเคคุณดังมีอะไรอยากจะถามอาจารย์ลักษณ์อีกไหมฮะในมุมไหน คือตอนนี้เราฝังใจ

คือเขาบอกว่า โอเคห้ามใช้สีแดง ห้ามเริ่มทำอะไรวันอาทิตย์ และ ดวง
เดชศรีมระอุตสาหมนตรีการกินีไอ้สีแดงเป็นการ

ไม่ถือเรื่องนี้ไงคือคือที่เขาพูดมันมีเหตุในทางโหรศาสตร์
เพื่อนเพื่อนรุ่นน้องมาใครปีฉลูใครใคร เกิดปี เออถ้าคนปีฉลูพวกเราจะไม่กล้ายุ่ง ไม่กล้าทำอะไร เลย มึง ออกไปเลย คืออย่างนี้นะ
ความคิดนี้เป็นความคิดของคนจีนที่มีความเป็นมาแต่เดิมที่เรียกว่าฮะเฮงเฮง
ปะทะชง มันเป็นความคิดเลยว่าถ้าปีชงห้ามแต่งห้ามไปงานอันนี้เขาจะมีหลาย
คือพี่สาวนางก็ปีฉลู ทีนี้เอางี้นะ ดวงนี้เนี่ยมันมีดาวดวงหนึ่งอลิเป็น

เจ้าเรือนอริเนี่ยเป็นวินาศแปลว่าอะไรศัตรูที่ใครมาเป็นศัตรูของดังจะแพ้ภัยเอง
ต้องไปกลัวใครเลยจากนี้คือหมายว่าดวงชะตาใครผู้ใดมีอริเป็น
วินาศผู้ที่มาเป็นศัตรูกระดังก็มีอันแพ้ภัยไปเอง ดังนั้นก็ไม่
ต้องไปกลัวใครไม่ต้องไประวังใครเพียงแต่ว่านิติกรรมสัญญา
เอกสารการทำอะไรในแต่ละปีที่เป็นไปก็ขอให้เป็นไปตามระบบ
อย่าไว้ใจใครมากนั่นเอง เอาละฮะวันนี้คุณดังก็เรียกได้ว่าได้มาเจอหมอลักษณ์อีก
ครั้งหนึ่งเพราะคุณเคยดูเขาไว้ตั้งแต่ทอล์กทะลุดาวเมื่อสองปีที่
แล้วว่าจะสูญเสียจะได้โกอินเตอร์มันเกิดขึ้นหมด แล้ว สองอย่างอะแล้วสมมติว่า
เพลงสากอัลบั้มสากล อ่า ถ้าจะมีทำอัลบั้มสากลเนี่ย จะทำอีก อาจารย์ดูว่าดวงจากนี้ไป
ถึงสี่ปีนะ ขึ้นไม่มีตก คือตอนนี้เป็น คือทำเลยอยากทำทำเลย
ราที่ดีมากของดังและคนเกิดราศีกันโดยเพราะดังเนี่ยมีดดจุด
เด่นมากนะมันมีจุดที่จะประสบความสำเร็จ มันไม่มีดาวร้าย
มากระทำต่อตัวเองให้เกิดมีอะไรเป็นไปนอกจากสูญเสียบิดา
ไปแล้วทุกอย่างตรงนี้จะรุ่งโรจน์หมดเลยทั้งสี่ปี ลุยเลยต้อง สาธุเลยเธอ
รีบลุยเลยมันเป็นเวลานะน้ำขึ้นให้รีบตักนะ แล้วบริวารอะถามเรื่องบริวารนะฮะ ได้
ว่าไง ถามว่าแบบ บริวารดีไหมคนที่ทำงาน คือในออฟฟิศตัวเองนะ
คืออย่างนี้ดังดังมีดาวบริวารในดวงชะตาเนี่ย เป็นวินาศแก่ดวง ข้อที่
หนึ่งนะ ข้อที่สองมีบริวาร ในดวงชะตาเป็นอริแก่ดวงเพราะนั้น
บริวารที่จะเป็นบริวารดังได้ก็คือ บริวารที่เป็นวินาศกับ
บริวารที่เป็นอริ บริวารนั้นคือบริวารที่หาผัวไม่ได้หาเมีย
ไม่ได้เวลาที่มีปัญหาครอบครัววันที่บ้านแตกสลายขาดวันที่
ดี ใช่ไหม ก็คือบริวารที่ไม่มีผัวไม่มีเมียนั่นแหละ เออใช่เออหรือมีแล้วเลิกหรือมีปัญหามีความผิดปกติที่ไม่ใช่
คนอื่นเขาเป็นกันอะคนที่ปกติเขา โอเคเรามองหาคนอย่าง
นั้นเนอะ คือถ้าใครมาสมัครงานก็แบบคุณ ดีมากเลย
รักอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะคุณดัง ครับขอบคุณ มากครับ ครับกล่าวขอบพระคุณ ครับคุณดังขอบพระคุณ ฮะเอาละครับเรื่องราวทั้ง
นะครับแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับมูตัวพ่อมูตัวแม่นะครับ
แล้วก็หมู่ขั้นเทพนะครับในมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์ไปกันก่อนครับสวัสดี
มูไนท์ทัวร์ไหว้พระรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กับสามพิธีกรมูไนท์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
มดดำคชาภาหมอลักษณ์ฟันธง
ร่วมด้วยแฟนรายการมูไนท์จากทางบ้าน

งานนี้รับบุญพร้อมเช็คดวง สิบสอง ราศีก่อนใคร
อยากไปรีบส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณ

หรือส่งจดหมายมาที่บริษัท โพลิพลัส เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด
เราจะคัดเลือกสิบท่านผู้โชคดี
พาเพื่อนมาด้วยได้ท่านละหนึ่งคน
ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
จะประกาศรายชื่อในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
แล้วเตรียมไปไหว้พระทำบุญพร้อมกัน